กรณีที่คุณครูนั้นลงโทษเด็กนักเรียนอายุเจ็ดขวบเองเด็กชาย
ใช้ไม้พลองเนี่ยถ้าต่อเนื่องจากรายการถามตรงๆ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะไปดูย้อนหลังได้อยู่ผ่าน YouTube ก็ได้
แล้วก็กดติดตามกันให้ครบล้านเพื่อจะได้แจกของรางวัลต่างๆ
แล้วก็รอรับกันเนี่ยนะครับ เก้าสิบเก้า ครั้งตามข่าวที่บอก
โอ้โหเด็กเจ็ดขวบกับเก้าสิบเก้าครั้ง
บาดแผลที่เห็นเนี่ยกลางหลังจะเห็นเลยขึ้นเป็นเส้นแดงเป็นแถบแดงนะครับ
และบริเวณขออนุญาตนะครับตรงก้นด้านขวาเขียวช้ำเป็นรอย
ผู้ปกครองบอกว่าแม้ว่ามีข้อเสนอว่า เอานะทำขวัญห้าหมื่น ยอมไหม อืม
คลี่คลายกันไปจบกันไปผู้ปกครองบอกว่าไม่ยอม
ยืนยันว่าเดินหน้าเอาเรื่องถึงที่สุด
ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันครับ
นางบุญสืบขันทองนะครับอายุห้าสิบปีพร้อมกับลูกชายอายุเจ็ดขวบ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ซึ่งวันนี้นะครับคุณแม่ของน้องเจ็ดขวบเนี่ยก็มาร่วมรายการถามตรงๆด้วยนะครับ
นะครับคนที่ใส่ผ้ากันเปื้อนผู้หญิงคนนี้นะครับ
และนายวรกรพงธนากุลกรรมการสภาทนายความ
เดินทางเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคุณครูสาวที่ทราบเพียงแค่ชื่อเล่นเท่านั้น

โดยคุณแม่บอกว่าคุณครูเนี่ยใช้ไม้พลองตีลูกชายบริเวณก้นและหลัง
มากถึง เก้าสิบเก้า ครั้ง
จนบาดเจ็บแล้วก็ร่องรอยอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ตามร่างกายตามแผ่นหลังตามที่บริเวณก้น
มีทั้งรอยแดงรอยเขียวที่ยังปรากฏอยู่
กรรมการสภาธนายความบอกว่าเข้าแจ้งความดำเนินคดี
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา ยี่สิบหก
กระทำการอันเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจของเด็ก
โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และมาตรา สองร้อยเก้า
ตามประมวลกฎหมายอาญาบุคคลใดก็ตาม

ให้ได้รับอันตรายต่อจิตใจและร่างกาย

บอกว่าอยากให้ครูสาวคนนี้เนี่ย
ที่ก่อเหตุนะครับซึ่งคำให้การของคุณแม่บอกแบบนี้
อยากให้คุณครูย้ายออกจากโรงเรียนเพราะกลัวว่า
เดี๋ยวจะกระทำการรุนแรงเกินกว่าเหตุอีก
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์และหัวอกของคนเป็นแม่ครับ
รอยแต่เจ็บสองครั้งเขาบอกเขาตีหนูสองครั้งเลยนะบนหัวเนี่ย ว่าอย่างนี้แล้วก็แขนแขนหนูแม่หนูเจ็บบอกอย่างนี้ นี่แหละเราเสียใจ
บอกคุณแม่สิว่าน้องเกเลหรือเปล่าอะไร
น้องอย่างนี้ ตีน้องซะจนแบบเหมือนตาย
ตีให้ตาย ทำแบบแบบหนามากเลยเนื้อเนื้อไหม้หมดอย่างเงี้ย แม่ก็กลัวไงว่าน้องเป็นไรเพราะน้องเป็นโรคชัก
ซึ่งในช่วงรายการถามตรงๆเนี่ยคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
หลังจากคุณจอมขวัญถามว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
น้องน่ารักนิสัยดีหล่อเหลาเอาการ

แล้วทำไมคุณครูคนนี้ถึงกระทำการรุนแรง

ว่าตอนนี้เด็กยังมีความหวาดกลัวอยู่
คงต้องตรวจสอบอีกครั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้น

เบื้องต้นครับตำรวจภูทรคลองหลวงรับแจ้งความ
และจะเรียกครูคนที่ถูกกล่าวหามาสอบสวนอีกครั้ง
ซึ่งเรื่องนี้คดีนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ